นี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมไปทำความเข้าใจกับขั้นตอนในการคัดเลือกสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ ยี่สิบ นะครับ
ที่กำลังจะได้รับการเสนอชื่อทุนเกล้าทุนกระหม่อมสถาปนาขึ้นนี้นะครับ
ว่ามีลำดับขั้นตอนอย่างไรใครเป็นผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการคัดเลือก
หน่วยงานไหนจะต้องมีการลำดับขั้นเสนอชื่ออย่างไรต่อไปนะครับ
เราสอบถามจากรองผู้มนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับ

ครับสรุปแล้ว มติจากที่ประชุมมหาเถรสมาคม ห้า มกราคมนี้ถึงมือสำนักพุทธแล้วใช่ไหมครับ อ๋อตัวนี้คือตัวนี้ก็เป็นผลการประชุมนะฮะถึงมือพุทธแล้วครับเพื่อที่จะให้ทาง ทา ครับ
ครับรายละเอียดนี้พอจะเปิดเผยได้ไหมครับท่านรองฮะ
รายละเอียดนั้นก็พูดถึงความเป็นไปเป็นมา
แต่ว่าในส่วนของว่านามที่ท่านเห็นชอบร่วมกันเนี่ยนะครับ
เนื่องจากว่าเป็นมติของของคณะสงฆ์โดยเฉพาะ
ในส่วนตัวนี้หน้าที่ของเราคือเอาสิ่งนั้นมาทำเป็นเป็นมติที่เป็นข้อความ
ขออนุญาตเป็นเป็นเราคงจะก้าวล่วงของสิ่งที่ท่านได้ลงมติไว้ไม่ได้

ได้ครับงั้นขออนุญาตสอบถามขั้นตอนหลังจากนี้ในส่วนหน้าที่ของสำนักพุทธ
หน่อยครับ หน้าที่ของสำนักพุทธก็คือตอนนี้เราก็กำลังทำเป็นมตินะครับ
ทำเป็นมติมาที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ เพื่อที่จะให้ ครับ
ก็ในส่วนตรงนี้ก็ต้องใช้เวลาในการตรวจสอบข้อความนิดนึง
เพราะว่าเมื่อเราได้ร่างและยึดทำแล้ว
ก็ต้องเสนอแบบหารือกับทางผู้แทนของมหาเทศสมาคม

ตามที่มศได้ได้พูดคุยกันหรือไม่อย่างไร

ถามถึงหลักเกณฑ์ในภาพรวมทั้งหมด
ในการที่จะมีการคัดเลือก
เพื่อการสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชองค์ใหม่นั้น
มีข้อปฏิบัติอย่างไรที่พุทธศาสนิกชนควรรู้

อยากให้ท่านรองพอได้ชี้แจง
อธิบายให้พุทธศาสนิกชนเข้าใจครับ
ครับผมในในตัวนี้นี่นะคือทางในส่วนของกฎหมายก็ดีธรรมเนียม
จารีตประเพณีก็ได้กำหนด ขั้นตอนไว้ชัดเจนนะครับ
ว่าในขั้นตอนแรกนี้ก็คือ
เมื่อสมเด็จพระสังฆราชว่างลงเนี่ย
แล้วก็ถ้ามีการพระราชทานเพลิงพระศพไปเรียบร้อยแล้ว

นะครับจะเป็นผู้นะครับร่วม
การหารือนะครับในธรรมเนียมปฏิบัติตามกฎหมายตามพระธรรมวินัยนะครับ
สรุปเรียบร้อยแล้วนะครับท่านก็จะส่งผล สรุปการประชุมนั้นนะครับให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ซึ่งเป็นสำนักงานเลขาเนี่ยนะครับ ได้จัดทำเป็นมตินะครับ เป็นมติที่เป็นลายลักษณ์อักษร นะฮะ ครับ
มติที่เป็นลายลักษณ์อักษรโดยในมตินั้นผู้อำนวยการสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็จะเป็นผู้ลงนามนะครับมตินั้น
เมื่อมติตัวนี้นะครับได้มติเรียบร้อยแล้วก็จะ ส่งไปยัง เสนอที่จะเสนอไปยังท่านนายกรัฐมนตรี
แต่ว่าก่อนที่จะไปถึงนายกรัฐมนตรีก็จะเป็นไปตามลำดับขั้นครับ
ก็คือไปที่รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีที่กำกับดูแลสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับ คือท่านสุวพันธ์
เพื่อที่จะให้ท่านสุวพันธ์ก็ได้เสนอไปยังรองนายกที่กำกับอีกครั้งหนึ่งคือท่านวิษณุ
แล้วท่านวิษณุก็จะได้เสนอขึ้นไปยังท่านนายกรัฐมนตรีเพื่อนำนามนั้นนะครับ
ขึ้นทูลเกล้าต่อองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ
ซึ่งหลังจากนั้นก็สิ้นสุดในสุภาพส่วนของคณะสงฆ์ทางภาคของบ้านเมืองครับก็เป็นพระราชอำนาจนะครับหลังครับ
ครับขออนุญาตย้อนถามถึงเรื่องของ ช่วงขั้นตอนของการสรุปผลจากที่ประชุมของมหาเถระสมาคมนี่ถือว่าเป็นที่สิ้นสุดไหมฮะ
สำหรับในฝ่ายของสงฆ์หรือฝ่ายคารวาสนะครับ
คือสงฆ์ในสงฆ์ของไม่ของฝ่ายของสงฆ์ท่านก็สิ้นสุดเมื่อท่านท่านได้มีความเห็นร่วมกันแล้วนะครับแล้วก็ส่งส่งให้ทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ซึ่งสำนักงาน แห่งชาติก็หน้าที่ของเราก็คือเอาบทสรุปการประชุมของท่านนั้นมาทำเป็นมติที่เป็นลายลักษณ์อักษร นะ ครับ ครับ
ก็จบ หน้าที่ของ ของของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติก็เสนอขึ้นไปครับผม ท่านรองครับครับท่านรองผอครับมีกรอบเวลาในการดำเนินงานยังไงฮะมีช่วงเวลามีกำหนดไหมฮะ อ๋อไม่ไม่ ไม่ไม่มีครับคือในระเบียบในกฎหมายไม่มีไม่มีว่าใช้ระยะเวลาเท่าไหร่เท่าไหร่ก็คำนึงถึงความรอบคอบความถูกต้องเป็นหลักนะอย่างอย่างของกรอบเวลาของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินี่ก็คือเราเมื่อเราได้มาแล้วนะครับ เราก็ดำเนินครับ ครับครับ

บทบาทดูกฎหมายต่างๆด้วยนะครับว่ากำหนดว่าอย่างไร
ครับเอาละครับเช้านี้ขอบคุณนะฮะท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับ
ท่านรองชัยพลพงศรีดานะครับชี้แจงทำความเข้าใจในรายการของเรานะครับแล้วก็เน้น